มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ก็ทำบุญพระบอกว่ามึงต้องทำบุญเยอะ

สวดมนต์นั่งสมาธิกินเจอะไรทุกอย่าง

แต่สิ่งสำคัญคือคนรอบตัวคุณเนี่ยเห็น

เขาบอกเจ้านายคุณเห็นเลยว่า
ทุกวันจะมีคนตามมาด้วย

วันนั้นนะคะเราต้องเราเป็นเซลล์ใช่ไหมคะ

วันนั้นมันทีมในรถนะคะ

พอไปจอดที่ปั๊มอะค่ะเราต้องเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

พี่เปิ้ลอะไม่ลงอยู่บนรถแล้วคราวนี้เราก็ส่งสังเกตว่า
ทำไมคนอื่นขึ้นรถหมดแล้วทำไมพี่ผู้จัดการอะ
พี่เจ้านายค่ะไม่ขึ้นรถสักทีเหมือนเขารออะไรอยู่
สักครู่เขาก็เดินมาเลยค่ะที่รถไอ้ตี้มันไปไหนวะ
มันไปเข้าห้องน้ำนานจัง ใช่ทุกคนบอกว่านี่ไงตี้
ไม่ได้ไปไหนอยู่บนรถตลอดเฮ้ยอย่ามาโกหก
เขาว่าแบบทุกคนอำแกแกคิดว่าทุกคนในรถอำแก
ไม่ได้อำพี่มันลงไปเข้าห้องน้ำมันยังโบกมือให้พี่เลย
เห็นโบกมือให้อย่างนี้เลยค่ะ เวรกรรมแล้ว

แต่คนนี้ให้เจ้านายเห็นเลย ใช่ค่ะ

กลัวกันทั้งรถเลยค่ะวันนั้น
แล้ววิญญาณตนนี้เขาทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่ไหม

ก็คือคิดว่าคิดว่านะคะว่าเขาทำให้แย่
ก็คือว่าเราไม่ตายตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมคะ

สมมุติหาเงินได้เยอะค่ะพี่มด
แต่ว่าไม่เคยพอใช้คือจะมี

ต้องเอาเงินไปใช้อะไรอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
เหมือนเราเราไปอยู่ตรงไหนเราหาเงินได้อย่างนี้ค่ะ

คือคุณกำลังจะบอกว่าทุกครั้งที่คุณหาเงินมา

เวลาดวงตกเนี่ยเป็นช่วงที่คนจะเห็นผีได้ง่ายสุด
คราวนี้เห็นผีผีที่คุณเห็นคือผี
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าผีโพง

ใช่ไหมผีกองกอยเออ กองกอยอันนั้นผีกองกอย
คือแบบว่าอย่างนี้เราท้องใช่ไหมคะท้องใหญ่
แล้ววันนั้นน้าไปเขาพาน้าไปหาหมอกันหมดบ้าน
แล้วเราอยู่กับแม่สองคนนะคะ
แม่ก็ยืนล้างจานอยู่แล้วก็ยืนอยู่ข้างแม่
แต่มันอยู่ตรงมุมคนละมุมกับแม่อย่างนี้ค่ะ

มันเป็นลูกไฟดวงใหญ่ใหญ่มันเป็นลูกไฟแดงเลยค่ะ
แล้วเหมือนพระอาทิตย์มีไฟลุก รอบๆ วาบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เออเออเออเออเออ อุ้ย
ดวงใหญ่มากติ๊กกรี๊ดแบบ ตกใจมาก

แม่หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นรถไฟไฟ

แม่บอกว่าเขาเหมือนแบบเขาจะมาเอาเด็กในท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

แบบเหมือนพระอาทิตย์แต่มาอยู่ใกล้เรามากอย่างนี้
คนท้องเนี่ยแหละจะเห็นผีโพงได้ง่าย
ค่ะก็จะเห็นผีเห็นอะไรไม่ดีอย่างนี้ค่ะ

ผีโผล่มานั่งจ้องหน้าคุณอย่างนี้เลยเหรอ?

ก็คือในเราฝันใช่ไหมคะบ้านเราก็จะเป็นแบบเป็นพื้นที่ที่มีแบบว่า บ้านสองสามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในฝันนะคะประตูรั้วน่ะปิดแล้วมันมีลูกไฟลอย
ตุ๊บป่องตุ๊บป่องมา ใช่ใช่ลอยแบบนั้นเลยค่ะพี่หนุ่ม
แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงประตูบ้านตรงข้างรั้วบ้าน

หน้าตาแบบย่นแบบน่ากลัวเหมือนแม่มดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ความรู้สึกในฝันนะคะมันจ้องเข้ามาที่ท้องเรา
ใช่เหมือนจ้องที่ท้อง
ความรู้สึกคือแบบจะเอาจะเอาเด็กอะค่ะ ฉันจะเอาเด็กอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้ติ๊กก็ตกใจตื่นตอนตื่นมาค่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยก็คือพี่ป้าน้าอานั่งดูทีวี
นั่งอยู่เหมือนในฝันเราเลย เหมือนในฝันเลยเพียงแค่ไม่มีอย่างนั้น
นั่งอยู่จุดไหนก็จะเห็นอยู่ตรงจุดนั้นหมด
ค่ะ แม้กระทั่งช็อตหนังอะค่ะ

เสียงมันเหมือนเหมือนทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ว่าไม่มีลูกไฟไม่มีคนแก่คนนั้น ตรงรั้วบ้าน ค่ะ
กระทั่งลูกคลอดขออนุญาตนะฮะลูกก็ไม่แข็งแรง
แน่นอนคุณเป็นแม่เนี่ยทุกข์ใจมาก
แต่ปรากฏว่าคนที่จะมาให้กำลังใจคุณ
ทำให้คุณมีจิตใจที่จะพร้อมจะเป็นแม่คนก็คือ
วิญญาณ วิญญาณสองวิญญาณที่มาให้กำลังใจคุณคือ
พ่อกับย่าค่ะพ่อแท้ของเราที่เสียไปตอนหกขวบอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ย่าที่เสียไปแล้ว

ก็คือฝันอีกแล้วค่ะก็คือในฝันเรานอนอยู่ใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะแล้วเราก็อยู่ห้องพักฟื้นปกติ
เป็นห้องรวมในฝันนะคะทุกอย่างจะแบบ
คนนี้ให้นมลูกคนนี้ลูกร้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วรูปหัวเรา แล้วบอกว่า
เดี๋ยวแสงสว่างก็เข้ามานะลูก

หายไปนะคะแล้วก็บอกว่าเราก็ตื่นเนาะเราน้ำตาเราไหลเหมือนในฝันเลยค่ะแล้วก็ เหมือนเดิมสถานการณ์เหมือนเดิมเหตุการณ์คนนี้ลูกร้องคนนี้ให้นมลูกเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับที่ในฝันค่ะอืม

คุณคิดว่าเกี่ยวข้องกับเจ้าผีโพงตัวนี้ไหม?

แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นอีกคนนึงมากกว่า
คนหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในร่างคุณ ใช่

ทุกวันนี้ที่คนเห็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ

กี่เดือนแล้ววันนี้ สามปี แสดงว่าล่า สามปีกว่า ใช่ค่ะ

ก็คือลูกลูกเราก็นอนบนที่นอนกับเรา

แม่นอนที่นอนหนึ่งเรากับลูกกับแฟนนอนอีกที่นอนหนึ่ง

เห็นตี้เดินลุกขึ้นไปแล้วไปเปิดประตูบ้าน
แล้วก็ออกเหมือนออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เห็นกับตาเลยแกก็ตกใจกลัวแกก็กลัวไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนั้นที่คุณเคยบอกแม่ครั้งแรก

ตั้งแต่เป็นแม่กันมาตั้งแต่เธอเกิดเรียนจบ
แม่มาเชื่อตอนมีรูปเพราะแม่เพิ่งเคยเห็นเองจะ

เขาก็เลยเชื่อเลยว่าแบบแต่
เขาเปิดประตูออกไปค่ะเหมือนเขาไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดอีกอย่างหนึ่งแม่ก็คิดอย่างนั้นนะคะ

เขาได้มาบอกลาอะไรคุณก่อนไปไหม ไม่มี

เขาไปแล้วเนอะ ใช่คนนั้นนะคะไปแล้ว

เพราะแค่คุณยังอาจจะยังไม่เห็นหรือใครไม่เห็นก็ได้

ไม่เคยมีเหตุการณ์ อาจจะแฝงอยู่

กลับมาเห็นผีด้วยตาเนื้อของคนเลย
เริ่มต้นตั้งแต่คุณไปเห็นเพื่อนของคุณเองนั้น

เพื่อนที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกันนะคะไปเล่นน้ำที่สระ

วัดที่เขาเอาศพเพื่อนมาอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะ

ก็เป็นซีดแล้วก็เหมือนคนนอนหลับแต่ว่ามันเป็นซีด

ก็แค่นั้นเราก็เห็นแต่หลังจากนั้นมาก็เห็น

มีจริงค่ะแต่ตอนเด็กเราไม่รู้ว่าใช่ไหมคะ

คุณไปเห็นผีตานีวัน วันลอยกระทงค่ะ

คราวนี้ปุ๊บหน้าปากซอยมันจะมีดงกล้วยอยู่อะค่ะ

มีดงกล้วยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะปัจจุบัน

ตี้ก็มาซื้อของตี้มองเห็นผู้หญิงใส่ชุดเขียวอะค่ะเดินเข้าไปใน

สวยแต่เหมือนเขาผิวเขาสว่างสว่างหน่อยนะคะเพราะว่า

แต่ว่าเขาจะสว่างแล้วเขาก็เดินหายเข้าไปในดงกล้วยเลยค่ะ

เป็นชุดสีเขียวอะค่ะทั้งชุดเลย
ที่จมน้ำตายแล้วคุณไม่เห็นแล้วคุณถึงไม่เห็นผี

อืมแต่นอกเหนือจากนั้นเห็นบอกว่าไปเห็นผีหัวขาดด้วย
ก็คือที่โรงเรียนจะมีเข้าค่ายใช่ไหมคะ
แล้วมันเป็นค่ายเกี่ยวกับเยาวชนอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีเพื่อนจากต่างโรงเรียนมาหาดึกแล้วค่ะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็พาเขาไปไหว้สารที่หน้าโรงเรียนนะคะ
ก็เดินแล้วก็เดินผ่านตึกหนึ่งของโรงเรียนใช่ไหมคะ

แล้ววัดป่านี่จะเหมือนเฮียนนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้เพื่อนก็กลัวกันนะคะ
ก็เลยเราก็เลยต้องพาไปเราเดินผ่านตึกหนึ่ง
เราก็มองขึ้นไปเราเห็นคนนั่งห้อยขาแบบแกว่งแกว่งขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยมองขึ้นไปอีกเขาไม่มีหัวค่ะ

ไม่ใช่ค่ะหัวมีผมด้วยมีหนวดเฟิร์มด้วยค่ะ

แกว่งขาอยู่ที่ป้ายชื่อโรงเรียนนะคะ
เด็กวัยรุ่นทุกคนจะต้องชอบไปบ้านผีสิงกันเหลือเกิน

อย่างพวกคุณเองก็เคยไปเจอของดีในการทัวร์บ้านผีสิงมาแล้ว
ไปค่ะไปไม่ว่าจะเป็นพวกโรงแรมอะไรอย่างนี้ค่ะ
โรงแรมล้าง ป่าช้าจีน บ้านมอนเขาจะฮิตกันบ้านมอนสมัยที่เป็น

ป่าช้าจีน ที่เรื่องเล่าที่เขาว่าเฮียนักเฮียนหนาเป็นยังไงป่าช้าจีน
ก็เคยมีถึงขนาดแบบว่า คนมานั่งอยู่ริมริมอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ค่ะเขานั่งอยู่บนแล้วเหมือนนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย

เห็นเพราะว่ารถจะผ่านไปได้แล้วจะมองเห็นไม่มีกำแพงไงคะเมื่อก่อน

ก็เพื่อนไปเห็นตรงที่ไม่มีญาตินั่งอยู่ข้างบน
นั่งนั่งมองเลยอย่างเงี้ยแต่เราไม่เห็นค่ะเราไป

แต่ที่แน่นะฮะคุณก็ไปเจอผีหลอกอีกครั้งหนึ่ง

เขาบอกว่าใครที่ไปนอนที่นั่นเนี่ยแล้วเจออยู่กับคนหลอนทุกคน

ก็คือเอาตอนแรกที่ติ๊กเข้าไปอยู่เลยใช่ไหมคะ เออ

ก็เรากำลังจะนอนแล้วก็จัดของไปค่ะ

เราก็ไม่ยุ่งแล้วจะนอน

ก็เห็นผู้หญิงอะค่ะมายืนตรงกระจกแล้วปิดไฟใช่ไหมคะเงา
มันก็จะไปตรงกระจกแต่เป็นเงาเป็นเงาสีดำดำเลย
เป็นร่างคนเลยค่ะไม่ใช่เป็นเงาดำนะคะ
เป็นร่างคนยืนบังกระจกไว้ครึ่งหนึ่ง
แต่เป็นผมยาวรู้เลยลักษณะเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะอืม
หลังจากนั้นมาก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ ค่ะ ฮะ
แต่มีครั้งหนึ่งน้องน้องชายมาขอนอนด้วย ครับครับ
ค่ะมาขอนอนด้วยแล้วคราวนี้ตี้ทำงานกลางคืนใช่ไหมคะ
น้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับนะตอนหกทุ่ม

กวนทั้งคืนเลยเป็นผู้หญิงน้องชายบอก
ทุกห้องมีหมดเขาบอกนะคะเพราะว่าเพื่อนอยู่อีกห้องนึง
เพื่อนก็มีของเพื่อนอาจจะเป็นผู้ชายค่ะ อื
ก็คือกลางคืนก็จะมานั่งเหมือนกินข้าวค่ะก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง
อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ด่าจะนอนอย่ายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่กลัว กลายเป็นไม่กลัวเลย ไม่กลัวกันไปแล้ว ใช่อยู่จนชิน
ไปสืบไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหอพักแห่งนั้น เขาที่ที่เขาเล่ามา
เฉยนะคะว่าเหมือนตอนตึกถล่มอะวิญญาณก็จะเยอะใช่ไหมคะ
เขาไม่มีที่สิ่งเขาก็จะไปอยู่ตามห้องแล้วก็จะมีวันพระ
วันพระอย่างนี้ตี้จะไม่ค่อยอยู่จะไม่อยู่หอจะไม่นอนหอ
เพราะว่าหมาหอนทั้งคืนเลย เตี้ยขับรถไปต้องขี่มอไซค์ไปนั่ง
อยู่ร้านเกมยันเช้าอะค่ะ กลางคืนไม่อยู่ไม่อยู่หอ
โดยเฉพาะวันที่เขาเรียกเขาถล่มสิบสามสิงหาใช่ไหมคะ
วันคืนสิบสามสิงหาค่ะอยู่ไม่ได้ หมาหอนแล้วหมาหันหน้า เพราะ
ไปทางเดียวกันก็คือไปทางตึกที่เคยเป็นตึกเนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้เขาทำเป็นอะไรตึกถล่มนี้ เป็นเอ่อเหมือนสารเจ้า
มีสารเจ้าอยู่ข้างหน้าแล้วข้างหลังก็เป็นโล่งค่ะ
ที่จอดรถโล่ง ใช่ค่ะ ก็คือสร้างเป็นศาลเจ้าไปเลย
มีสรรเจ้าอยู่ข้างหน้า อืม ชีวิตของคุณนี่เจอเรื่องแปลก
เยอะเหลือเกิน แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจำได้ขึ้นใจคือ
อย่างมาคุณยายสอนแต่ที่คุณท่องคาถาชินบัญชรได้
เล่าตั้งแต่ต้นรายการแล้วที่บอกน้าโดนของหนักมาก อะไรเกิดขึ้น ใช่ค่ะ คือน้าน้าเขาไปเปิดร้านตัดเสื้อค่ะแล้วคราวนี้อยู่ๆก็โดนของมีคนทำของใส่จนแบบ
สติเลยค่ะสติหลุดแบบต้องไปอยู่โรงพยาบาลประมาณสองปีเลยค่ะ

แล้วคราวนี้พอ พอเราก็สงสัยว่าน้าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่หายท้อง
ท้องเหมือนคนท้องอะพี่มดคนท้องใหญ่แบบนี้เลยเหมือน คนท้องเก้าเดือนค่ะเออเออเอออืม
แต่เจาะดูไม่มีอะไรเลยมีแต่ลม ใช่
พยาบาลท่านหนึ่งก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วไม่ได้เป็นเกี่ยวกับอย่างนี้หรอกน่า
น่าจะเป็นเกี่ยวกับทางศัยศาสตร์นะลองไปดูสิอะไรอย่างเงี้ย
โดนของนะ ใช่ก็เลยไปหาพระ
เป็นไงครับไปหาพระ พระก็ให้กินน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยน้าไปเข้าห้องน้ำ เป็นไงฮะ
โทษนะคะถ่ายออกมาเป็นปลาท่องโกแบบเปื่อยๆอะ ใช่ ถ่ายมาเป็นปลาท่องโก
น้าไปกินปลาท่องโกแล้วมันไม่ย่อยหรือเปล่า ใช่แต่ว่าปลาท่องโกะนั้นกินประมาณสองปีที่แล้วนะคะ
โดนของอะค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะไปกินปลาท่องโกะนั้นมาสองปีก่อน
ก็คือตอนที่เขาไปเปิดร้านนะคะมีคนนึงเขาเอาพาตังโกมาให้ เออ
เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในนะแล้วคืนนั้นเลยค่ะพอน้ากินเข้าไปได้ยินเสียงคางคกเสียงหมาร้องระงมทั่วทั่วร้านนะเขานอนที่ร้านไงคะ
แล้วก็เลยเริ่มอาการตั้งแต่วันนั้นมาเลยค่ะ ใช่ค่ะ สองปีที่เป็นมา
อยู่ดีถ่ายมาเป็นปลาท่องโก เปื่อย ใช่แล้ว ใช่แล้วน้าก็ดีขึ้น
รู้ค่ะเขาเปิดร้านตัดเสื้ออยู่ใกล้ๆกันเป็นญาติกันด้วยค่ะ เขา เอออ้าวแล้วทำทำไมอะ
เหมือนอันนี้ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะว่า

เจอคนที่เรียกว่าเขาไปชิงมาเกิดมาก็แล้ว
แต่ว่าล่าสุดจู่เขาบอกว่ามีเรื่องราวของเทพองค์หนึ่ง

เราไม่รู้จักเทพใครชื่ออะไรบ้างเราไม่รู้

ฝันว่ามีผู้หญิงสวยมากลำ

ใส่ชุดแบบสาหลีสวยแล้วก็มีออร่าแบบร่างเขามีแสงสว่างสวยมากสวยมากพี่หนุ่มขนลุก
มาแล้วก็บอกว่าเราคือพระแม่อุมานะ
เราจะให้เธอเป็นตัวแทนเราให้เป็นร่างทรง
ตัวแทนที่จะช่วยเหลือคนนะคะ
หนูปฏิเสธเลยค่ะไม่เป็น
ไม่เอาค่ะหนูไม่เป็นร่างทรงหนูบอกอย่างนี้
หนูไม่เป็นหนูกลัวหนูไม่เป็นหนูบอกอย่างนี้
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็บอกว่า ก็ท่านก็ไปค่ะท่านก็ไม่ได้มีอะไรมากท่านก็บอกแค่นี้
แต่สวยมากติ๊กก็เลยไปหาหลังจากนั้นก็เลยไปหาข้อมูลว่าเทพองค์นี้คืออะไร
ก็เลยไปรู้ว่าอ๋อเป็นพระมเหสีของพระศิวะเป็นแม่ของพระพิคเนตอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยรู้มาแล้วก็สนใจมาตั้งแต่นั้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนับถือ
ก็คือตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะใช่อันนี้ก็ตอนหลังจากนั้นมาประมาณ สามสี่ ปีที่ทำงานเป็นเซลล์

แล้วก็เข้าไปประตูนึงก็เห็นท่านอีกค่ะ

เป็นผู้หญิงเป็นทำผมแบบมวย

ครั้งนี้ที่คุณไปเจอเขาเขาบอกกับคุณว่ายังไง ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะพร้อม เมื่อไหร่จะจะเป็นร่างทรงให้จะเป็นไหม
ก็ปฏิเสธ ไม่เป็นค่ะที่บอกไม่เป็น ใช่ อืมอืม แต่คุณเลือกใช้วิธี ทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้ ค่ะก็คือไปเราก็เครียดใช่ไหมคะพอเราฝันอย่างเงี้ยเราเครียดมากเราก็เลย
แบบเพื่อนสงสัยว่าเป็นอะไรทำไมหน้าดำคล้ำเครียดช่วงนี้อะไรเงี้ยเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยปรึกษาเพื่อนเล่าให้ฟังเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่เธอนะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเออ อืม

พี่คนนี้เขาเป็นร่างทรงของเฮ่งเจีย

ที่ในโคราชนั่นแหละค่ะแต่เป็น อยู่อีกที่นึง
แกบอกว่าแกจะตายเหมือนชีวิตแกแย่มาก
จะต้องแบบพูดง่ายชีวิตจะต้องตายถึงคาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วองค์เฮ่งเจียนท่านช่วยไว้แต่ต้องเป็นตัวแทนนะ

คราวนี้ตอนที่พี่คนนั้นเขาทรงใช่ไหมทรงเป็นองค์เฮ่งเจียค่ะ
องค์เฮงเจียบอกว่าเนี่ยพระแม่อุมาน่ะมาจะลงจะลงเรานะแต่เราไม่ให้ลง
ท่านบอกท่านเลยบอกว่าให้ไปทำบุญนะคะทำบุญเยอะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน
เขาบอกให้นั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศลเยอะแต่คุณทำไม่ได้นั่งสมาธิทีไรเพื่อนมาเต็มผีมาเยอะ

คือเราเราเคยนั่งสมาธิแล้วถึงสมาธิใช่ไหมคะเวลาเรานั่งอะค่ะถึงแล้วคราวนี้ เวลานั่งทีไรอะค่ะ
จะมีเสียงเรียกมั่งตี้ตี้แล้วก็วิ่งไปดูก็ไม่มีคนหรือมานั่งร้องไห้ตรงระเบียงอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยมากค่ะทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิเลยไม่นั่งเลยตัดสินใจไม่นั่งสมาธิ
กลัวค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่กล้านั่งเลยเพราะมีลูกด้วยไง
คำว่า ชิงเขามาเกิด มันคืออะไร ค่ะ

เชื่อค่ะ เขาเขาจะต้องเกิดแล้วเราแย่งเขาเขาก็เลยโกรธเรา
เนี่ยค่ะง่ายๆเหมือนคนปกติทั่วไป
เคยคิดจะค้นหาความเป็นจริงไหม ว่าแบบเออตกลงคนนั้นยังอยู่ไหมหรือหายไปไหน
อยากรู้ไหมว่าเขาเป็นใครกันแน่เคยเคยตามไหม
คืออยากรู้ไหมตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วค่ะเพราะว่าอย่ามาเลยดีกว่า
ให้เขาไปตามทางของเขาอย่ามายุ่งเกี่ยวกันดีกว่า
คุณมีทางแก้หรือมีเคยแก้หรือไหมทำบุญให้เขาหรืออะไรยังไง
ทำบุญค่ะก็มีก็มีใส่บาทไปถวายสังฆทานอย่างนี้ให้เขาเรื่อยค่ะ

ทำไมไม่เรียกตั้งชื่อตั้งอะไรเขาอะ ไม่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้จะตั้งยังไงอะ
นะครับเอาคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าคุณตี้เนี่ยมาเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
ก็เปิดเผยแบบหมดเปลือกนะฮะสำหรับชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวลี้ลับของเธอเองนะครับ
แต่สำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะครับเธอก็บอกกับเรานะบอกว่า
ใครไม่เป็นอย่างเธอไม่มี วันเข้าใจไม่รู้หรอก
เข้าใจ ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะฮะขอบพระคุณมากๆฮะ ขอบคุณครับ มูไนท์พาคุณผู้ชมเดินทาง
ที่วัดเทพมนเทียนที่ที่หล่อหลอมอารย
ของชาวฮินดู พระแม่ลักษมีจะประทานยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงิน
เกียรติยศชื่อเสียงธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการบูชาแม่ลักษมีและเอาบัญชีว